ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

สำหรับคดีใหญ่ที่จะต้องถูกตัดสิน

ท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา
จะมีการตัดสิน
ของสารดีกาแผนก
คดีอาญานักการเมือง อืม
ในเรื่องของที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์
ไม่ได้มีการระงับ
ความเสียหายจากโครงการจำนำข้าว
ซึ่งมีความเสียหายเป็นมูลค่าหลายแสนล้าน

สารท่านก็กำหนดกฎระเบียบมาต่าง
ว่าจะเข้าทางไหนจะออกทางไหนได้
นะครับในพื้นที่บริเวณศาล

ก็จะให้สำนักละหนึ่งคน
ต้องมาลงชื่อลงทะเบียนไว้ก่อน
ที่สำคัญนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ
ผมเองก็เคยพบมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง
เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติตัว

คือหมายถึงภายในศาลเลยใช่ไหมคะ

ผมก็จะพูดความเป็นมาก่อนว่า
เมืองเนี่ยเริ่มจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพศ.
ตามรัฐมนูลในขณะนั้น

ก็ต้องทราบเสียก่อนนะครับในรัฐมนูลฉบับ
เก่านั้นน่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ย ลงแล้วอุทธรณ์ไม่ได้ อ่าไม่มีการอุทธรณ์ พูดง่ายๆเป็นศาลเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับลงทีเดียวเลย ไม่มีการอุทธรณ์ อ่า ก็คือชื่อฎีกาก็ตาม
ไม่มีมาต้นไม่มีอุทธรณ์ก็คือเป็นดีการเลย
ลงเดียวเฉพาะเกี่ยวกับนักการเมือง เท่านั้น เท่านั้น อืม
เกี่ยวกับนักการเมืองเท่านั้นจะไม่ว่านักการเมืองรายงาน
เกี่ยวกับเรื่องรายงาน บัญชี ทรัพย์สินนะบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ
ไม่ตรงนะครับเป็นเท็จแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง
มีปริมาณเยอะนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่
นะครับก็คดี รักเกียรติสุขธนะรัฐมนตรีว่าการ สาธารณสุข
ในขณะนั้นก็เป็นคดีแรกโดนจำคุกสารลงสิบห้าปี
ก็ติดอยู่ประมาณห้าปี นะครับมีการอภัยโทษอะไรต่าง
ก็ได้ออกมาใช้ชีวิตปกติรู้สึกว่าจะไปบวชเป็นพระ
บวชเป็นพระแล้วก็บอกว่าเขียนหนังสือแต่งมาด้วยว่า
ดีที่บวชเป็นพระอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต่อมาก็มีคดีที่เกี่ยวข้องอยู่หลายคดีครับ
เดี๋ยวผมจะไล่เลี่ยงให้ฟังนะครับคดีที่เกี่ยวกับสารดีกาตัดสินมา
เนี่ยที่ยกก็มีนะครับคุณมิ้นครับที่ยกฟ้องใช่ไหมคะ
ยกฟ้องก็มีครับมีหลายคดีที่สารดีกาเนี่ยยกฟ้อง
นะครับ จะไม่ว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องอ่าเดี๋ยวผมจะหาสักนิดนึงนะครับคดียี่สิบห้านี่สอง
คดีนะ อ่าใช่ก็มีคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์คดีหนึ่งแล้วก็นายบุญทรงจริยาภิรมย์อีกคดีหนึ่งแต่เห็นบอกว่าศาลจะนัด
พิพากษาพร้อมกันหรือเปล่าคะ คือพร้อมพร้อมกันก็คงเอ๊ะมันคนละคดีต้องเช้าคดี บ่ายคดี หนึ่งอืม คือ เหมือนตอนนี้เขากำลังเล็งอยู่ว่าอาจจะออกมาในรูปแบบ
ที่แยกกันหรือฟังพร้อมกัน

ผมว่าน่าจะคงจะแยกกันคุณมินครับ

วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาวันเดียวกันเนี่ยมันก็ดีนะครับ

เพราะว่าเขาตำรวจเขาเตรียมกำลังมาเนี่ย

เตรียมกำลังตำรวจมาสี่พันนาย

นะครับแล้วแบ่งออกมาแต่ละกองร้อยจะทำอะไรบ้าง
แล้วก็กำหนดระเบียบอะไรต่างมา
แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพูดก่อนว่า
คดีที่สารดีกาแผนกคดีอาญา

ตัดสินจำคุกเนี่ยแต่หนีนะ

อดีตนายกทักษิณชินวัฒน์คดีที่ดินรัชดา
สารคดีสารดีกาแผนกคดีอาญาก็ลง

คดีนายวัฒนาอัศวะเหม
อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาทัยคดีทุจริตบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านไง
กี่ปีสิบปีอันนี้ก็ไม่อยู่นะครับ
ดีประชา ประชามารีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ประชามารีนนท์
เรื่องจัดซื้อรถเรือดับ เพลิง จำได้ไหมครับ ครับ ดับ เพลิง ยังอยู่เลยทุกวันนี้
เป็นเวลาสิบสองปีนะฮะก็ไม่อยู่นะครับ
คือ ทั้งสามคดีนี้เป็นคดีที่ตัดสินจำคุก
แต่หนี นะครับนอกจากนั้นมีคดีที่รอลงอาญาด้วยครับท่านผู้ชมครับ อืม
รอลงอาญา รอลงอาญาฮะคดีหวยบนดิน จำได้ไหมครับ อา
สั่งจำคุกนายวราเทพรัตนากรอดีตรัฐมนตรีช่วยการคลัง
โดยตัดสินนะครับเมื่อปีห้าสองจำคุกสองปี
ถูกไหมครับแต่ให้รอลงอาญาครับนะครับ
รอลงอาญาหมายความว่าก็รอลงอาญาสองปี
คดีปปชยื่นฟ้องในแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีนะครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในความผิดกรณีตั้งบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย
สารตัดสินจำคุกหนึ่งปี ปรับ สองหมื่น บาท
แต่สุดท้ายก็สารดีกาแผนกคดีอาญาเนี่ย
พิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาในคดีแปลงสัญญาณดาวเทียมไทยคม

มันมีที่รอกับที่ไม่รอนะครับ
รู้สึกว่าจะออกมาแล้ว จำ คุกมา ค่ะ ใช่ค่ะออกมาแล้ว

ก็จำคุกออกมาปีหนึ่งก็ครบกำหนดนะฮะได้พักโทษออกมาแล้ว
ส่วนกรณีที่ยกฟ้องครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ไม่มีครับมี ครับค่ะอืม
จำคดีเรื่องเกี่ยวกับทุจริตกล้ายางพาราได้ไหม

รวม สี่สิบสี่ คนที่ยกคอลโมเลยล่ะ

คดีที่ฟ้องนายสนอเทียนทอง
สมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาทัยกรณีที่ดินอัลพาย

คดีนายสุภาชัยโพสุ
อดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรสากรทุจริตเลือกตั้งซ่อม

คดีนายนพดลปัธมะ

รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
นี่ลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชานะครับ
เรื่องเขาพระวิหารโดยมิชอบอันนี้ก็ยกฟ้องนะ
และล่าสุดคดีนายสมชายวงสวัสดิ
กับพวกรวมสี่คนคดีสลายการชุมนุมพันธมิตร
เมื่อปีห้าหนึ่งเนี่ยสารก็ยกฟ้องเมื่อ สิงหาคม นะครับ เพิ่งจะยกใช่
ก็จะเห็นไล่เลียงมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามีทั้งยกฟ้อง
มีทั้งรอลงอาญามีทั้งจำคุก
นะครับครบครับสารดีกา

ก็อยากจะให้บอกให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่า
จริงศาลท่านก็มีระเบียบอยู่แล้วเรื่องการละเมิดอำนาจศาล

คือในขอบเขตพื้นที่ของศาลเนี่ย
ก็จะต้องปฏิบัติตัวทำตัวให้เรียบร้อย
ทีนี้เรียบร้อยยังไงคุณมินครับคุณมิ้นเคยไปขึ้นศาลไหม

คือท่านผู้ชมครับคนที่ จะไปขึ้นศาลเนี่ย

ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมีคดีนะครับ

คุณชูวิทย์เคยบอกเองว่าต่อให้เป็นโจทย์หรือจำเลยไปก็ทุกข์ทั้งนั้น

ทั้งโจทย์ทั้งจำเลยแหละครับไม่ใช่ว่าเป็นโจทย์ไปฟ้องเขาแล้วไม่ทุกข์นะครับ
ท่านผู้ชมครับทุกข์ครับแต่คดีของสารดีกาแผนกคดีอาญาการเมืองเนี่ย
ก็จะมีอาจจะเป็นปปชฟ้องโดยมีทนาย
ในกรณีของอดีตสมชายนายกสมชายวงสวัสดิ์เนี่ย
ก็จะเป็นปปชฟ้องเองฮะต้องแต่งตั้งทนายเองนะครับ
คือหรือไม่ก็ต้องอายการสูงสุดนะครับเป็นคนฟ้อง
ในกรณีของอดีตนายกยิ่งรักเนี่ยอายการสูงสุดเป็นผู้ฟ้อง
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นต้องแบ่งกันนะครับให้เห็น ทีนี้ถามว่า
ผู้ที่ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นจำเลยในกรณีนี้โจทย์ก็คงไม่ใช่บุคคล
ก็คงจะเป็นปปชหรือไม่ก็เป็นอายการสูงสุด
ในกรณีนี้เรื่องข้าวเนี่ยเป็นเรื่องอายการสูงสุด
ทีนี้ถามว่าขึ้นไปเนี่ยทางศาลเขาก็เตรียมตัวคุณมิ้นนะครับ
เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายทีนี้โดยปกติเนี่ย
ผมก็อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมก็ทราบว่าเวลาไปขึ้นศาลต้องทำตัวอย่างไร

เดี๋ยวอดใจรอเบรกหน้าคือไม่รู้แหละเราอาจจะต้องขึ้นหรือไม่เคยขึ้น
แต่ยังไงก็ต้องฟังไว้ว่าไปอยู่บริเวณนั้น

ต้องทำตัวอย่างไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ส่งคอมเมนต์ที่ถูกใจที่คิดว่าเราจะถูกใจในประเด็นข่าวนะคะ

แจกเสื้อเรายังแจกอยู่วันละสามรางวัลนะคะ

เอาล่ะมาดูประเด็นเรื่องของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ที่จะมีการพิจารณาคดีทุจริตรับจำนำข้าวที่ใกล้จะมาถึง

มีคำเตือนออกมาเยอะในเรื่องของการประพฤติตัว
ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะต้องไปสารคนที่เกี่ยวข้อง
หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปทั้งที่จะไปให้กำลังใจไม่ให้กำลังใจ
อดีตประธานสารดีกาออกมาเตือนเลยว่า

ระวังให้ดีนะบางอย่างที่ทำไปโดยไม่รู้ตัว
อาจจะไปละเมิดอำนาจศาลได้แล้วผิดกฎหมายด้วย
โทษก็หนัก ทีนี้ก่อนที่จะไปจุดนั้น
ผมก็อยากจะบอกว่าตำรวจเขาเตรียมกำลังไว้สี่พันนายนะคุณมิ้น

ดูแลความปลอดภัยของศาลนะครับ
บันทึกภาพบุคคลที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
คือท่านรองพบชนเนี่ยพลตำรวจตีพานุรัติหลักบุญเนี่ย
รับผิดชอบงานฝ่ายมั่นคงเปิดเผยว่ามาตรการรักษาความปลอดภัย
อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ยี่สิบห้า สิงหา
ที่คณะผู้พิพากษาสารดีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัด
อ่านคำพิพากษาคดีโครงการรับจำนำข้าว

ใช้กำลังรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวก
แยกเป็นกองร้อยควบคุมฝูงชนจากกองบัญชาการต่างๆ
กองร้อยกองร้อยละ๑๕๕นายรวม๓๗๐๐นายครับ

ฝ่ายสืบสวนคือนอกเครื่องแบบฝ่ายจราจร
รวมไปทั้งสิ้น สี่พัน นายครับ
คือพื้นที่บริเวณเขตศาลเนี่ยพัน
โทษครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร
เป็นพื้นที่เปิดโล่งเปิดให้พื้นที่สำหรับประชาชน
ให้กำลังใจประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
ประเมินประชาชนที่ให้กำลังใจมาเนี่ย สามพัน คน
ส่วนที่เหลือเจ้าหน้าที่โอ้โหสามพันคนนี้กำลังตำรวจมากกว่า

มากกว่าคนที่คาดว่าจะมาให้กำลังใจเนี่ย
คนจัดวางกำลังนำแผงเหล็กมากั้น
พื้นที่เขตอำนาจศาล

เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าพื้นที่อำนาจศาลเนี่ยคุณมิ้นครับ
คุณมิ้นทราบไหมครับว่าพื้นที่อำนาจศาลคือที่ไหนครับอ่า

นั่นนะฮะทีนี้ทราบไหมล่ะครับว่าที่ไหน
ตารางเมตรเขาบอกเขตอำนาจศาล
สมมุติละกันว่าถ้าเกิดคุณมิ้นเนี่ย

ท่านผู้ชมขึ้นไปบนศาลอาจจะไปเป็นศาลต่างจังหวัดแล้วครับนะครับ
สารจังหวัดชายภูมิยกตัวอย่างนะครับ
พื้นที่ศาลเนี่ยคือพื้นที่ไหนครับ
ภายในห้องพิจารณาคดีป่ะคะ

ไม่ใช่เฉพาะในห้องพิพากษ์พิจารณาคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่เขตอำนาจศาลนั้นครอบคลุมไปถึงตัวอาคาร

ท่านประชาชนหรือบางท่านไม่ทราบนะครับ
ว่าต้องเป็นที่บนในบันลัง
หน้าห้องในบันลังที่พิพากษา
ตรงนั้นถึงก็จะเป็นเขตอำนาจศาล

พื้นที่เขตอำนาจศาลคือทั้งอาคาร
ทั้งบริเวณซึ่งมีรั้วรอบขอบชิด

คือตั้งแต่ทางเข้าเข้าไปเลยไม่ใช่แค่ตึกอย่างเดียว
คือตรงไหนที่สมมุติว่าเราขับรถเลี้ยว
เข้าประตูใหญ่เข้าไปนั่นคือพื้นที่อำนาจศาลแล้ว

เสียงดัง
ไมโครโฟนตะโกนนะครับ
ในพื้นที่บริเวณลานจอดรถ

ไม่ได้เหมือนกันครับไม่ใช่เฉพาะในใน
บันลังในห้องพิพากษาไม่ใช่นะครับ
ยิ่งถ้าเกิดในขณะที่สารออกนั่งคำพิพากษาเนี่ย

หมายถึงในห้องพิพากษานะครับก็ต้องลุก

ต้องยืนลุกครับทำความเคารพ

ไม่น่าจะได้ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่น่าจะได้ไม่ได้

หมายถึงในบันลังนะครับอันนี้พูดถึงในบันลังแล้วนะ
ไม่ได้ ไกวห้างได้ไหมรองเท้าแตะได้ไหม

นี่ก็คือสิ่งที่ประชาชนต้องทราบครับ
คือไปนั่งนิ่งอย่างสุภาพสงบนั่งฟัง
ใช่ครับสารท่านมาท่านผู้พิพากษาสารท่านมามา
ปุ๊บเราต้องลุกนะครับทำความเคารพคมหัวนะครับ
รอถามว่าแล้วก็นั่งลง นะครับ อ๋อ
ไม่ใช่เรานั่งไขว้ห้างนะครับเอามือเท้าอย่างนี้
อารมณ์คล้ายอยู่ในห้องเรียนเหมือนกันนะคะ

ใส่แว่นดำโทรศัพท์มือถือโทรคุยไปนะครับ
หรือว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับลุกเข้าลุกออกหมายความว่า ในห้อง อ่าเดี๋ยวเดินเข้าไปคุยโทรศัพท์เดี๋ยว ไปห้องนง ห้องน้ำ
เข้ามาอีกทีเดี๋ยวเดินออกไปอีกทีอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ วิธีการอย่างนี้ครับ ศาลท่านสามารถกำหนดกฎระเบียบต่างๆนะฮะเพื่อควบคุมการพิจารณาคดี อืม
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในบริเวณเขตอำนาจศาล
การออกกำหนดกฎระเบียบให้เรียบร้อยเนี่ย

สารท่านเห็นว่าอย่างนี้ท่าทางจะคดีใหญ่
คนจะมาเยอะนะครับก็อาจจะต่อเสียง

อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านใครจะมาต้องสื่อต่างต้องมาลงชื่อ

เพราะว่าการปฏิบัติตัวในบริเวณศาลต้องมีความเรียบร้อย
ที่จะแบบว่าประกันตัวเนี่ยอ่านะครับไปคิดราคากับเอ่อ
คนที่ไม่รู้เรื่องชาวบ้านเนี่ยแพง
อันนี้ก็กลายเป็นว่าทำในบริเวณศาล

ได้เยอะเกินไปเหมือนกับไปหลอกชาวบ้านเขาอะ ไปหลอกชาวบ้านเขาประกันตัวเนี่ยตรงนี้

บันทึกภาพสูบบุหรี่นะครับ

ท่านผู้ชมครับต้องทราบซะก่อนนะครับฟังไปฟังมาเนี่ย
ไปนั่งหลับสับผงกหรือว่าเอาเท้าเอามือเนี่ยไปพาดเหมือนหลับอย่างนี้ฮะ
ละเมิดอำนาจศาลทั้งสิ้น นั่นคือละเมิดเลยเหรอคะ
ครับเมื่อสาร อ่านรายงานกระบวนการพิจารณาคดีผู้ใดเกี่ยวข้อง
เขาพูดถึงคนนี้คนนี้ต้องลุก นะครับนายชูวิทย์อย่างเงี้ยนายชูวิทย์ก็ต้องลุกนะ ฮะ อ๋อ อา
หากบุคคลใดมีข้อความจะแถลงต่อสารต้องลุกขึ้นยืนพูดไม่ใช่ว่านั่งพูด
อ่าไม่ได้ต้องให้เกียรติ ไม่ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาคดีต้องสำรวมครับ
สุภาพครับไม่พูดคุยจุ๊กจิ๊กไม่คุยโทรศัพท์ไม่ใช้เครื่องมือสื่อสาร
และก็ถ้ามีความจำเป็นจะออกไปนอกห้องพิจารณาคดีก็ได้ไม่นั่งหลับไม่ไขวห้าง
อ่านหนังสือพิมพ์ไม่สวมแว่นตาดำละเอียดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ละเอียดนะละเอียดนะเพราะไอ้สิ่งต่างเหล่านี้
จะไปละเมิดหรือไปทำตัวไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล
ผมก็เคยถือถุงโอเลี้ยงนะครับถุงข้าวมันไก่นะฮะ

ใต้ถุนศาลชั้นหนึ่งนี่แหละครับชั้นล่าง
เดี๋ยวแค่ถือ ที่แบบว่ามีรถจากโรงพักไปจอด
ที่พวกผู้ต้องหาเดินลงมาแล้วจะเข้าไปบริเวณใต้ถุนศาล
ถูกไหมครับ คือถือถุงของกินของดื่ม ครับครับคือเหมือนกับว่า
ไปแสดงท่าทีประชดประชันเสียดสี
เอาไปให้ผู้ต้องหาหรือจะออกข่าว
คือลักษณะต่างเหล่านี้
ก็ต้องเป็นสิทธิ์ที่ศาลท่านจะพิจารณา
และการพิจารณาเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับ
ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องมีหลักฐานไม่ใช่มีมีหลักฐาน
แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งสืบพยาน
มาไม่ใช่หมายความว่าต้องสืบลงได้เลย
สารท่านมีอำนาจลงเลย ดุลยพินิจของศาล
ถูกต้องครับถ้าเกิดขึ้นในบริเวณศาลนะครับ
ทีนี้บางคนอาจจะถามว่าแล้วดูหมินสารล่ะ

คือดูหมินสารในขณะที่ศาลท่านออกพิพากษา
ออกบันลัง นะครับอันนี้หนักครับ
อย่างเช่นยังไงคะคือยกมือ พูดแทรกหรือคัดค้าน
ไม่ใช่ตะโกนไม่เชื่อฟังนะครับ
โวยวาย โวยวายเมื่อสารพิจารณาคดีแล้ว
ตัดสินแล้วด่าว่าสาร
ศาลยุติธรรมพูดอย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับโดนครับ
และโทษหนักนะครับหนึ่งถึงเจ็ดปี
ส่วนละเมิดเนี่ยหนึ่งเดือนถึงหกเดือน

คือนายวัฒนาเมืองสุขไปเนี่ย
คดียุโยงปลุกปั่นคือเรียกสั้นนะครับ

ก็เหมือนกับคดีรักทรัพย์คดีอะไรอย่างนี้นะ

ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดทำให้เป็นประโยชน์

แต่นี่ก็ไปที่บริเวณสารอาญาล่ะ

ตรงบริเวณเนี่ยไม่ใช่ในบันลังนะครับบริ
นี่ก็คือบริเวณชั้นสองเคาน์เตอร์ ตรง รับฝากขังนี่แหละครับ ข้าง ล่างอา

เจ้าหน้าที่นะครับก็ผมบอกแล้วครับ
บริเวณศาลทั้งหมดตั้งแต่เข้ารั้วไป

ไปลงปุ๊บมีคนส่งมาให้ศาลโดนเลยครับ
ถือว่าบริเวณเรียกได้เลยครับ

ตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนนะครับ
แต่โทษจำให้รอลงอาญาปรับห้าร้อยบาท
อืมอ่านี่คือตัวอย่างครับ
ก็ปรากฏว่าคือไปร้องเรื่องเป็นตัวแทน
ฟ้อง การท่าอากาศยานนะครับว่าเสียงดังส่งเสียงอะไรเนี่ยนะครับ
สารปกครองชั้นต้นยกฟ้อง
นายศรีสุวรรณก็เขียนคำอุทธรณ์นะครับต่อสารปกครองสูงสุด

สี มีการแสดงความไม่พอใจ ถูกต้องครับคือเขียนอุทธรณ์เนี่ย

นะครับไม่ใช่เขียนเสียดสีผู้ตัดสินว่านั่นอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล
ตัดสินสิบสี่คดีโดนคดีละเดือน
ก็กลายเป็นสิบสี่เดือน
ปีนึงกับอีกสองเดือน โดนปรับไปอีกคดีละห้าหมื่นบาท
โดนไปเจ็ดแสนครับในขณะนี้ยังรอประกันอยู่
ที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนี่ย
ก่อนที่จะเข้าไปสู่วาระสำคัญคือวันที่ยี่สิบห้า
ผมก็คงต้องพูดเพราะถ้าไปพูดตอนนี้ว่า
สารจะตัดสินยังไงมันเป็นการละเมิดอำนาจศาลคุณมิ้น
พูดไม่ได้แล้วเหมือนที่อย่างที่บอกไปว่าหลายคนก็ออกมาเตือนแล้ว
ไม่ว่าจะวิเคราะห์วิจารณ์หรือคาดเดาแนวทางคือไม่ได้นะคะ
จะไปพูดอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เราต้องรอคำพิพากษาที่ยี่สิบห้า
เมื่อได้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยโอเคเรามาวิเคราะห์วิเคราะห์ได้ครับ
แต่ต้องเป็นทางด้านวิชาการเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับ
คือเรื่องอย่างนี้เราไปวิพากษ์วิจารณ์พล่อยไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันหนึ่งการละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเป็นการละเมิดในบริเวณพื้นที่ศาลนะฮะ
แต่ก็สามารถที่จะโดนข้อหาดูหมินสาร
ด้วยเหมือนกันคือทุกอย่างอยู่ที่ คือไปวิภาควิจารณ์ตัดสินอย่างนี้
ได้ยังไงอุ้ยมันทำไมถึงตัดสินแบบบื้อแบบนี้
ถ้าสมมติว่าไปเข้าห้องน้ำภายในอาคารแล้วคุยกันแบบนี้ ดูหมิ่น
เพราะว่าคุณคุยแล้วคุณไม่ได้คุยกับใคร

คุยในแต่อยู่ในห้องน้ำในอาคารศาล
ก็คุยกันห้องน้ำไม่มีใครได้ยินนะสิครับคุณมิ้นนี่ถามเลย

ก็เกิดได้ยินมาเนี่ยได้ยินนะว่าไปว่ามีดูหมิน
คือลักษณะของการปฏิบัติตัวในพื้นที่ศาลเนี่ย

ทำตัวเป็นที่รำคาญ
หรือว่าแม้กระทั่งสารเรียกเนี่ยไม่ไปก็โดนอีกนะครับ

คือถึงบอกให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ไม่เคยไปสารเสียก่อนเนี่ย

พื้นที่จอดรถเข้ารั้วไปนี่แหละครับก็คือพื้นที่ศาลแล้วล่ะครับ
ถ้าจะทำนอกพื้นที่ศาลตรงไหนรู้ไหมคุณมิ้น

ข้างนอก เออข้างนอกรั้วอันนี้ใช่ครับพื้นที่นอกครับ
ทำได้เลยเหรอคะ คุยกันวิพากษ์วิจารณ์กันได้
แต่ว่าวิภาควิจารณ์ต้องเป็นสิ่งที่เป็นธรรมเป็นประโยชน์และเป็นในทางวิชาการ

ครับไม่ใช่ว่าวิพากษ์วิจารณ์ไม่รู้ไปด่าไปว่าอะไรอย่างนี้
โดนครับ และการตัดสินเนี่ยอย่างดูละเมิดอำนาจศาลในศาลตัดสินได้เลยครับ
เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือหมายความว่า
ไม่จำเป็นต้องไปมีการสืบประจานสืบพยานพิจารณาคดีอะไรให้วุ่นวายเยอะแยะ
สารสามารถแต่เพราะสารเป็นผู้ออกข้อกำหนดครับ
อืมคืออยู่ในที่พื้นที่ของศาลกฎระเบียบก็คือศาล

ฝากไว้ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันอีกครู่นึงค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยอย่างที่บอกว่า
เราเอาสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้มาบอกกัน
ที่นี้คือไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ต้องไปในห้องพิจารณาคดี
ฟังคำพิพากษาหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ต้องเข้าไปข้างใน
หมายถึงคนที่จะไปให้กำลังใจ
หรือใครก็ตามที่จะต้องเข้าไปในบริเวณอาคารทั้งหมด
ของศาลในวันนั้นนะคะว่าเราทำอะไรได้บ้าง
อย่างที่บอกไปว่าประชาชนที่จะไปให้กำลังใจเนี่ยไปได้
ไปได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมคือ
ห้ามส่งเสียงดังห้ามโวยวาย คือต้องทำคือเอาง่าย สำรวม
นั่งเงียบไปด้วยความสงบ
คือก็ไม่ได้จะเข้าไปเพราะว่าโอ้โหห้องพิพากษ์พิจารณาคดีห้องเท่านี้
ใครจะเข้าไปเป็นร้อยเป็นพันคนจะเข้าไปได้ยังไง
ส่วนไอ้ครั้นตัวเองจะเข้าไปในบริเวณศาลเนี่ย
เมื่อเข้าไปในเขตพื้นที่ศาลจะต้องประพฤกตัวสำรวม
ประพฤกตัวให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่ใช่ไปทำตัวเสียงดังโวยวายใช้ไมค์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
แม้จะพูดในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้
ไปพูดในลักษณะของการเมืองไปพูดเอะอะโวยวายนะครับ
ใส่ชุดเข้าไปเชียร์กันนะครับ
ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้แต่ถามว่าได้ยังไงชูวิทย์
อย่างที่เขาทำดอกมุ้งดอกไม้ให้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไร
ถ้ามีการร้องเพลงให้กำลังใจอะ ไม่ได้นะ ใช้เสียงดังไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้เสียงไม่ได้
คือที่อยากบอกไว้เพราะว่าคือเชื่อว่าหลายคนไม่รู้
มิ้นเองก็เพิ่งรู้ว่าบริเวณศาลมันกว้างใหญ่ขนาดไหน
แล้วคือมันทำ
ไม่ใช่ในพื้นที่ห้องพิพากษ์พิจารณาคดีเท่านั้น
คือคนไม่ทราบครับคิดว่าโอ๊ยทำตัวเรียบร้อย
คือในห้องพิจารณาคดีจริงไม่ใช่ครับ
อำนาจศาลคือพื้นที่มาตั้งแต่รั้วแล้วครับ

เพราะฉะนั้นคือแม้ว่าจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ

สมมุติว่ารู้เท่าไม่ถึงการสารอาจจะรอลงอาญาปรับห้าร้อยก็ได้
แต่ห้าร้อยเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมานั่งเสีย

สารท่านก็คงต้องดูเจตนา นะครับ
ยุคสมัยหนึ่งซึ่งผมเป็นนักการเมืองอยู่
เมื่อกี้ผมเล่าว่าผมถือถุงข้าวมันไก่กับโอเลี้ยง

ผมโดนนี่แหละครับข้อหาละเมิดอำนาจศาล
ที่สารอาญารัชดานี่แหละครับ
ในฐานะที่ประพฤกษปฏิบัติตัวไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล
ถามว่าผมถือข้าวมันไก่กับโอเลี้ยงไปทำไม

เพราะเรื่องนี้เกิดมาก็ร่วมเกือบสิบปีแล้ว
ช่วงนั้นก็คงจะมีทั้งกรกตนะครับ
ท่านวาสนาเพิ่มลาบเป็นประธานกรกตอยู่
ก็โดนคดีนี้แหละครับผมก็เดินถือเข้าไป
นะครับแล้วก็มีการขัดแย้งมีขวงสิงตะโกนด่าผม
ผมก็บอกผมจะเอาเข้าไปจริง
จะเอาข้าวมันไก่กับโอเลี้ยงไปให้ท่าน
ก็ปรากฏว่าเกิดจะยื้อยุดฉุดกระชากเสียงตะโกนว่ากันอะไรทำนองนี้
จนกระทั่งนำมาซึ่ง สารท่านเรียกตัว

ตอนนั้นขณะนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นท่านอธิบดี
สารอาญาถามผมเองเลยครับแต่บนบันลังนะครับ ค่ะ
เขาเรียกผมมาแล้วก็ยอมรับไหมชูวิทย์

มีสิครับมีสิทธิ์ไม่ยอมรับแต่จะไม่ยอมรับเหรอครับ
วันนั้นผมจำได้ดีครับบนบันลังครับ
ผมก็บอกว่าผมยอมรับครับนะครับผม
ผมผิดไปแล้วผมทำตัวไม่เรียบร้อย
สารท่านให้โอกาสท่านเมตตาก็ให้โอกาสกับเนื้อกับตัวล่ะครับ
ในภาษานั้นก็คือให้โอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี นะครับ อา
ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยก็สามารถลงได้สูงสุดถึงหกเดือนนะฮะ

ไปประพฤติปฏิบัติตัวไม่เรียบร้อยในวันนั้นเหมือนกัน
อ่าหลาย คน อ่า นะครับ และไม่ยอมรับอย่างที่คุณมิ้นว่านะครับ โดนหกเดือนครับ
ลดเหลือสามเดือน ไม่รอนะครับ
ลงเลยครับแต่ในขณะนั้นเนี่ยเมื่อผมสารภาพแล้วเนี่ยสาร เขียนว่ารอการกำหนด
หมายความว่ามีโทษแล้ว
กำหนดโทษแล้ว กำหนดโทษแล้วใช่รอลงอาญา
ลงโทษไปสองปีแต่รอลงอาญานะครับ

แต่ของผมนี่รอการกำหนดโทษคือยังไม่มีโทษนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องฟังดีนะฮะปัจจุบันนี้มีนักโทษอยู่จำนวนมาก
นะฮะสารท่านก็มีนโยบายแล้วครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
เป็นดุลพินิษฐ์ในการรอการกำหนดโทษ
คือรอการกำหนดโทษคุณมิ้งคงทราบนะครับว่า
กรณีมุ่งการกระทำความผิดครั้งแรกอย่างเงี้ย อ่า อืมคือไม่เคยทำมาก่อน
จำเลยไม่สมควรจะได้รับ ถูกลงโทษมีมณฑินติดตัว
อันนี้หมายความว่าเป็นโทษที่ไม่หนักนะฮะเขามีกำหนดด้วยนะครับ
โทษสถานเบาอะไรต่างเป็นการใช้เลี่ยงโทษคุกระยะสั้น
ส่งเสริมการคุมความประพฤกษ์อย่างเข้มงวด
ในขณะที่มันเป็นโทษที่ไม่ได้

แต่ไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิดจน
ติดเป็นนิสัยทำซ้ำบ่อย
โดยยังอยู่ในภาวะที่แก้ไขได้

อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับของประธานศาลดีกา
จึงออกคำแนะนำว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยอาจนำวิธีการรอการกำหนดโทษ
รอการลงโทษมากำหนดใช้เป็นมาตรการ
ป้องกันไม่ให้กระทำความผิดซ้ำอีก
ให้รู้สำนึกในการกระทำความผิด
แก้ไขเยียวยาส่งผลให้ผู้กระทำความผิดที่ไม่ร้ายแรง
มีโอกาสแก้ไขปรับปรุงกลับตัว

ยังทำให้ศาลสามารถใช้ดุลพินิษฐ์รอการกำหนดโทษรอการรอการลงโทษ ได้อย่างเหมาะสมขึ้น
ท่านผู้ชมครับรอลงอาญากับรอการกำหนดโทษ
ต่างกันนะครับรอลงอาญาคือมีโทษแล้ว
แต่ให้รอ ต่ำกว่า สาม ปี ยังไม่ต้องรับ
คุณมิ้นครับสารลงไม่เกินสามปี
สารท่านเห็นว่าสามารถรอได้ก็รอลงอาญา
ท่านผู้ชมก็ต้องฟังให้เข้าใจส่วนรอการกำหนดโทษนั้นยังถือว่าไม่มีโทษ
ควรจะกำหนดโทษสำหรับคนที่ทำความผิดครั้งแรกโทษไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้เป็นนิสัยไม่ได้ทำผิดซ้ำซากนะฮะ
การไปขังเนี่ยก็อาจจะรังแต่ว่ามีมณฑิน
ต้องไปติดคุกติดตารางเสียครอบครัวเดือดร้อน
สารท่านก็เลยมีการพิจารณาว่ารอการกำหนดโทษอย่างที่บอกหรือรอการลงโทษ
อันนี้เป็นนโยบายซึ่งเป็นข้อคิดข้อแนะนำนะครับของท่านประธานศาลดีกา
อันนี้พูดถึงในอีกกรณีหนึ่งนะครับคือวันนี้เราพูดภาพรวมของศาลทั้งหมด
คนอาจจะไม่กล้าพูดคุณมิ้นครับพูดได้ครับ
คือบางทีก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าอันไหนพูดได้อันไหนพูดไม่ได้
ต้องครับเพราะต้องพูดครับเพราะประชาชนบางคนนี้กลัว
คือไปสารนี่กลัวนะครับ มันมันน่ากลัวนะคะ
สิครับว่าไม่อยากจะไปนะครับเพราะว่าไปทำตัวยังไงล่ะเงอะ

ในฐานะที่ผมเนี่ยไปสารอยู่เป็นประจำนะครับ
มีคดีความต้องไปสารต้องไปรายงานตัว

โอ้โหนี่คุณมินปีหนึ่งผมมีสิบสามคดี
เรียกว่าเยอะเกินเดือนละคดีแล้วครับ
ไม่ใช่ว่าผมอยากเป็นแต่กรณีบางกรณี
เช่นเป็นคดีหมินประมาทบ้างล่ะคดีนู่นคดีนี่บ้าง
เราก็ต้องไปรายงานตัวต้องปฏิบัติตัว
สารท่านเรียกให้รายงานตัวก็ต้องไป
จะไปอ้างจะไปอะไรหรือว่าไม่สบายจริง
มีใบแพทย์ไหม ถูกไหมครับ
เพราะว่ารักษณะแบบนี้คนที่ไม่ใช่ทนาย
หรือว่าไม่มีความรู้นะครับหรือว่าไม่เคยไปสารมาก่อน
ชาวบ้านเกิดมีคดีขึ้นมานะครับ
มีจดมีหมายเรียกนะครับส่งมาที่บ้าน
อย่างนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเลย
ปรากฏว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับ

หรืออย่างที่ผมอธิบายเมื่อตอนที่แล้ว
คุณมิ้นฟังว่าทำตัวยังไงอยู่ในศาลจะต้องนั่งยังไงยืนยังไง

ก็ถือว่าท่านผู้ชมที่ไม่รู้เมื่อไปสารต้องปฏิบัติตามนี้
เพราะว่าเป็นข้อกำหนดที่สารออกมา
อย่างกรณีวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยที่คนจะไปให้กำลังใจเนี่ย
คือให้กำลังใจก็ไม่ว่าเพราะเที่ยวก่อนเนี่ยที่เอารถอะไรนะรถตู้

เพราะว่าไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทางตำรวจเองเขาก็ป้องกันแหละเพราะเขาก็บอกแล้วว่า
คือเขาไม่ได้ห้ามแต่ก็อยากจะขอความร่วมมือว่า
ถ้าให้กำลังใจอยู่ที่บ้านได้ก็ให้เถอะเขากลัวจะเกิดความวุ่นวาย
ใช่ครับก็ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายในบริเวณศาล

ส่วนวันที่ยี่สิบห้าเองเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะได้มีข้อมูล
มานั่งคุยนั่งวิเคราะห์กันในรายการชูวิตตีแสกหน้านี่แหละครับ
คือไทยรัฐเนี่ยทีวีก็คงติดตาม อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลย
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะวันนี้คือความคิดเห็นแสดงได้
แต่ต้องอยู่ในกรอบและขอบเขต
คือถ้าเอาแบบง่ายแบบ safe ที่สุดเลยจะออนไลน์จะออฟไลน์
นิ่งไว้ก่อน รอทุกอย่างกระจ่าง รอคำพิพากษาศาลในวันที่ ยี่สิบห้า ให้ชัดเจนก่อน
และใครที่จะเดินทางเข้าไปให้กำลังใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เดินผ่านประตูรั้วเข้าไปแล้ว

คือเงียบที่สุดก็จะดีค่ะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดไป

เฟซบุ๊กก็ไม่ได้นะครับเป็นคดีแรกเลยที่โดนวันนี้วัฒนาเมืองสุข

ถ้าเข้าไปให้กำลังใจแล้วจะเฟซบุ๊กไลฟ์ไม่ได้เนอะ

คืออย่างที่บอกคือต้องสุภาพและต้องสำรวม
ถ้าจะไปให้กำลังใจไปนั่งให้กำลังใจส่งกำลังใจให้อย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย
เสียงดังไม่โวยวายไม่ทะเลาะกัน

คืออันนี้ที่บอกไปนี่คือเป็นประโยชน์กับทุกคนที่จะไปอยู่ในบริเวณนั้นเองด้วยนะคะ
ไม่ได้เป็นการห้ามหรือว่ากีดกันแต่อย่างใดเลย

แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนจะต้องมาต้องอยู่แค่ไปให้กำลังใจจะมาโดนคดี
อย่างกรณีไม่รู้เนี่ยไปเฟซบุ๊กอิมนะครับ
นี้อยู่ในศาลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ

ไปให้กำลังใจกันแบบสงบเสงี่ยมส่งกำลังใจให้อย่างเดียวก็แล้วกัน

วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว สวัสดีค่ะ